คุณผู้ชมคะเป็นประจำค่ะในวันอาทิตย์แบบนี้
เราจะมีประมวลเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์
ที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรรวมถึงมองไปข้างหน้าด้วยค่ะ
ทิศทางการเมืองจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
มีมติเอกฉันให้ตั้งคำถามพ่วงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
โดยในระหว่าง ห้า ปีแรกให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบบุคคล
หรือสมควรเลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพื่อให้มีกลไกการปฏิรูปต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ด้านกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เตรียมเรียบเรียงคำถามใหม่
เพราะเห็นว่าเข้าใจยาก มีลักษณะชี้นำ อาจทำให้ประชาชนสับสน
ฝากพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันไม่มีใบสั่งจากคสช.ให้สนช.ตั้งคำถามพ่วงประชามติ
โยนประชาชนตัดสินใจคว่ำร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่
นอกจากนี้สนชยังเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
มีความชัดเจนให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเผยแพร่สาระสำคัญของร่างได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย
ขณะที่ประชาชนย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความคิดเห็นได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมายเช่นกัน
รัฐบาลไม่สนท่าทีของสหรัฐ กรณีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
ที่ทหารรู้ขอบเขตอำนาจหน้าที่
ในการดำเนินการเฉพาะช่วงนี้ให้สิ่งไม่ดีหมดไป
ส่วนการทำความเข้าใจกับต่างประเทศ
เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศที่จะชี้แจง
ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายการเมือง

โดยมีนายทักษิณชินวัตรสกายอวยพรสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ร้องขอให้ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย
จัดพิธีทำบุญวันก่อตั้งพรรค
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ซึ่งยังไม่มีมูลฐานที่จะเข้าข่ายความผิดเรื่องการฟอกเงิน
อยู่ระหว่างประสานขอข้อมูลเพื่อตรวจสอบเพิ่ม

โดยมี สิบหก รายชื่อตรงกับข้อมูล ยี่สิบเอ็ด รายชื่อตามที่สื่อนำเสนอ
แต่ไม่ได้ระบุชัดว่ามีรายชื่ออดีตนักการเมืองหรือไม่
ญาติหกทหารเดินทางมาเป็นตัวแทนขอขมาต่อครอบครัวพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
โดยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้น
ขณะที่ญาติและบิดาของพลทหารทรงธรรม
ยืนยันให้ดำเนินคดีการกระทำผิดของหกทหารเป็นไปตามกฎหมาย
เพราะสิ่งที่สูญเสียไปเรียกกลับคืนมาไม่ได้
ส่วนทิศทางความเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้า
ตัวแทนกกตเตรียมเข้าพบนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี
เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดทำประชามติ
ทั้งเรื่องงบประมาณเงื่อนไขการแสดงความคิดเห็น
ว่าการกระทำใดสามารถทำได้หรือไม่ได้
รวมถึงนำคำถามพ่วงประชามติที่เรียบเรียงใหม่ไปให้พิจารณา